ใบขับขี่ก็ต้องดูเรื่องของการอบรมนะ
เขาก็จะเปิดวีดีโอพรีเซนต์ให้เราดูเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
ข้อมูลให้เราได้เก็บก่อนที่จะไปสอบ

คุณสืบสกุลอยู่ในพรีเซนเทชั่น ไปตอบ
ต่อมาล่าสุดก็เห็นคุณแนะนำอยู่ในวิดีโอ
ทุกท่านครับรถคันนี้ต้องขับแบบนี้อะไรอย่างนี้ผมก็แนะนำ
หลังจากที่เราชมแล้วเสร็จแล้วก็มาสอบข้อเขียนถูกต้องไหมฮะ

แต่ทีนี้มันมีคนหนึ่งเขาโกงข้อสอบข้อเขียนด้วยวิธีการยังไงรู้ไหมคุณอะมีคนเขามาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับโพสต์โพสต์นี้นะฮะโพสต์ว่าเมืองไทยจะไปเจริญได้ยังไงสอบใบขับขี่ยังนั่งวิดีโอคอลถามผู้ชาย ยังไงคะ

ผมไม่ได้ไปชี้ตัวนะว่าใครเป็นคนทำ

แล้วถ้าผมไปชี้ตัวว่า

และคนนั้นมันโทรไปบอกญาติ

บอกเจ้าหน้าที่เห็นไหมว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ย
เขาใช้มือถือวีดีโอคอร์ในห้องสอบได้ด้วยเหรอ

แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็นจะเดินมาตรวจตรงนี้เลย

เพราะว่าคนที่สอบข้างเนี่ย
ใช้มือถือวีดีโอคอลตลอดการสอบเลยนะ

เพื่อไปสอบถามคนที่กำลังโทรคุยด้วยอยู่

จริงการสอบคือต้องห้ามการสื่อสารข้างนอกอยู่แล้ว

ผู้โพสต์เนี่ยก็คือคุณมนตรีนะ
ที่โพสต์เรื่องราวนี้ในโลกโซเชียล
ก็ถ่ายภาพไว้ได้ด้วยนะ
ถ่ายภาพคนที่โกงโดยใช้มือถือวีดีโอคอลกับคนข้างนอก
เพื่อที่จะหาคำตอบในข้อสอบไว้ได้ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าที่รูปนี้ผมได้มาเพราะผมลืมเอกสารไว้ในห้องสอบ
ผมสอบเสร็จเกือบครึ่งชั่วโมงแรก

แสดงว่าตัวเองเนี่ยตอบอะไรไม่ได้สักข้อเลยใช่ไหม นี่ตั้งใจฟังวีดีโอ
ที่จะเข้าห้องสอบข้อเขียนหรือเปล่าหรือเปล่านะหรือว่าไปมัวแต่ตั้งใจฟังวิดีโอคอลจากคนข้างนอกนะฮะ
แล้วก็มีการแฮชแท็กด้วยนะครับ
ในช่วงท้ายของโพสต์นี้

ประเทศไทยแดนสวรรค์ของพวกขี้โกง
นี่คุณมนตรีเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ
เรื่องนี้นายจงรักกิจสำรานกุล
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ไม่ได้ออกใบอนุญาตให้ผู้ขับขี่
ที่ทุจริตสอบรายนี้

ในขณะที่มีการสอบใบขับขี่
ที่สำนักงานขนส่งทางบกกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งบางขุนเทียน
ตอนนี้ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้นิ่งเฉยตามที่เป็นข่าว
เพียงแต่ไม่ได้เชิญออกจากห้องสอบทันที
เนื่องจากผู้คุมสอบจำเป็นต้องเว้นระยะกับผู้เข้าสอบ
คุณเข้าใจไหมก็ปล่อยไปก่อน
เพื่อหลีกเลี่ยงข้อคอรหาว่าให้การช่วยเหลือผู้เข้าสอบ
คือต้องนั่งอยู่หน้าห้องเวลาเขาคุมสอบ
เขาจะนั่งอยู่หน้าห้องเขาจะไม่เดินไปหาคนสอบ

ในขณะนั้นก็เลยไม่เดินเข้าไปหาผู้ทุจริต
มีป้ายกรุณางดใช้โทรศัพท์มือถือด้วย

ก็ได้ยินเสียงอีกคนในสายก็ตอบโต้กันผ่านวีดีโอคอร์

ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ

โดยห้ามกลับมาสอบอีกภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วัน
หากกลับมาสอบในอนาคต
ก็จะถูกจับตาเป็นพิเศษ
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกยืนยันนะครับว่า
กรมมีกฎระเบียบที่รัดกลุ่มอยู่แล้ว
โดยทุกครั้งจะมีการประกาศเสมอว่า
ห้ามเปิดมือถือห้ามใช้มือถือขณะสอบ
แต่ไม่ถึงกับห้ามนำโทรศัพท์เข้าห้องสอบ
จากบางสนามสอบมีผู้เข้าสอบจำนวนมาก
สนามสอบไม่สามารถดูแลรักษาของมีค่าของคนสอบให้ได้

แต่ในอนาคตอาจจะพิจารณาแผน
ล็อกเกอร์เก็บของให้กับผู้เข้าสอบ
และมีขั้นตอนการตรวจสิ่งของเข้าห้องที่ละเอียดกว่านี้นะครับ
ด้านของอาจารย์ธนพงศ์จินวงนักวิชาการและผู้จัดการศูนย์วิชาการ

และชัดเจนกับผู้กระทำความผิดรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
เพื่อป้องปรามการกระทำผิดในอนาคต

คือขั้นตอนแรก
คือกระบวนการแรกในการที่จะคัดกรองผู้ใช้รถใช้ถนน

ไม่โกงหรือว่าจะเป็นยังไงเหรอ เออนะครับ ซึ่งผู้ใช้รถจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบ น่าห่วง
และควรใส่ใจการสอบใบขับขี่ให้มากกว่านี้
เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในอนาคต
คุณเป็นผู้สอบใบขับขี่คุณจะไปขับขี่รถบนท้องถนนเอง
แล้วถ้าคุณสอบไม่ได้คุณตอบคำถามไม่ได้อะไรเลย
แล้วคุณจะไปใช้รถใช้ถนนจริงได้ยังไง ใช่
จริงแล้วเนี่ยการสอบข้อเขียนไม่ได้ยากนะคะ
คุณตั้งใจฟังวีดีโอที่เจ้าหน้าที่เปิดให้ดูก่อนหน้านี้

ผมพูดไม่น่าเบื่อใช่ไหมฮะในวีดีโอ

ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกติกาแล้วกัน
เพราะท้ายที่สุดแล้วก็คือความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางนั่นแหละเนาะ